แล้วก็เป็นเรื่องน่าเศร้าด้วยเพราะว่าพายุพัดเข้าแรงมากนะคะ
ที่มาซ้อมบอล เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต
หลายศพนะครับตอนนี้เบื้องต้นสี่ศพ ได้รับแจ้งนะครับ
แต่ยังไม่ชัดเจน โรงเรียนเนิน
ตำบลอะไรนะครับเนี่ย ตำบลปอเบื้องต้นเป็นไงครับเนี่ย?
มีเจ็บกี่คนเยอะหลายคนหลายคนเสียแล้วเสียชีวิตนะ

เขาไปลงพื้นที่กันเนี่ยนะคะนี่นี่ความแรงของพายุหลังคาพังหมดเลยค่ะตอนแรกเขาตรวจสอบกันเห็นว่าได้รับบาดเจ็บสิบห้ารายเสีย
ชีวิตห้าราย แต่ล่าสุดเช็คเมื่อตอนประมาณสักสี่ทุ่มยี่สิบนาทีอะค่ะ เจ็บ ยี่สิบเอ็ด ตาย หก แล้วนะคะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ระดมกำ โอ้โห
ลังไปช่วยเหลือคนเจ็บที่ติดอยู่ใต้ซากหลังคาที่พัดถล่มลงมา ซึ่งก็ทำได้อย่างยากลำบากค่ะต้อง
ใช้อุปกรณ์ในการรื้อโครงเหล็กที่พังถล่มและตอนนี้บริเวณโดยรอบไฟดับทั้งหมดด้วยแถม
ยังมีซากต้นไม้ใหญ่ที่ถูกพายุพัดโค่นหักล้มระเนรนาศอีกอะค่ะ สอบถามคน
เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุฝนตกมันหนักมากลมพายุก็แรงมากเป็น
ช่วงเวลาที่นักเรียนเลิกเรียนแล้วแต่เขามาเล่น
ฟุตบอลมาเตะฟุตบอลกันตามปกติพานโรงโรงเรียนก็มาเตะฟุต
บอลกับเด็กด้วยนะคะพอฝนเริ่มตกหนักเนี่ยน้อง

แล้วปรากฏว่าหลังคามันก็
ค่ะพังถล่มลงมาทับเด็กแบบนี้เลยอะค่ะโอ้น่าสงสาร
เบื้องต้นคุณพยนต์อัศวะพิ

ค่ะ โอ้โห